คุณผู้ชมคะตามต่อนิดนึงเมื่อวานให้ดูคลิปแล้วก็ได้คุยกับพระรูปนี้ไปคร่าวๆพระอาจารย์ติ๊กอะค่ะ
ปลุกเสกพระเครื่องพ่นไฟแต่ไฟย้อนกลับเข้าหน้าตัวเองดูคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
เมื่อวานก็ให้ดูไปแล้วนะคะที่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่า
มันมีความคืบหน้าเพิ่มเราไปคุยกับท่านมาเพิ่มค่ะพระอาจารย์
อุทัยหรือพระอาจารย์ติ๊กเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยลาดที่อำเภอภูเรือ
จังหวัดเลยทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องรุ่นเจ้าสัวแสนล้าน
รุ่นเศรษฐีสร้างโบสถ์ที่วัดป่าบ้านยางน้อยนะคะอำเภอเพ็ญ
จังหวัดอุดรธานีคือเหตุการณ์ตอนเย็นสิบเจ็ดธันวาคมนะคะ
ตามคลิปภาพนี้ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละว่าก็ ก็ตก
ใจเนอะไฟเข้าหน้าบางคนก็โอ้ตลกขำแต่มันไม่ใช่เรื่อง
ขำไงมันเกิดคำถามเยอะมันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ
เรื่องของความเหมาะสมด้วยไงคะ นี่โชคดีไม่เป็นอะไรมากนะ
ใช่ค่ะไม่นับเรื่องไม่นับถึงเรื่องความเหมาะสมนะจริงค่ะ
คือวันนี้ทีมข่าวไปหาพระอาจารย์ติ๊กนะคะที่วัดป่าห้วยลาดที่
อภูเรือจังหวัดเลยท่านก็เปิดใจว่าเห็นข่าวแล้วแหละ
สาเหตุที่ไฟลุกเนี่ยเพราะว่า ใช้น้ำมันก๊าซใส่แก้ว
แล้วอมไว้ในปากและพ่นออกมา
ลมมันแรง ลมมันหวนตีกลับ
ไฟย้อนกลับเข้าหน้าเข้าเสื้อกันหนาว
หน้าเนี่ยปวดแสบปวดร้อนไปหมดแต่ไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แต่พอมีข่าวออกไปคนก็แสดงความคิดเห็นเยอะเรื่องของความเหมาะสม
ท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะว่ายังไงมันห้ามไม่ได้หรอก
ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
อะไรที่ทำแล้วก็ทำไปแต่อย่าไปหาทำอีก
ไฟ แล้วลมมันหวน นะ ใส่ ก็ ไม่มีอะไรมากไม่ได้เกิด ไฟไหม้จีวงจีวรอะไรหรอกอย่างที่ข่าว ครับ
ทำแล้วก็แล้วไป ทำแล้วก็แล้วไปแต่ขอสรุปว่าอย่าไปหาทำแบบนี้มันอันตราย อืมครับอืม
เข้าใจไหม ครับ ความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นอย่าไปหาทำนะ
ขอฝากไว้ด้วย บอกกับญาติโยมด้วย
ทำอะไรน่ะ ต้องดูตาม้าตาเรือ เราไม่รู้ว่าลมมันจะหวนกลับมา ทำอะไรต้องดูตา
เรืออย่าหาทำอีกค่ะท่านพูดแบบนี้นะคะ
พระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรี
ท่านก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ ครับ
ก็บอกเลยว่าแหมมันทำให้นึกถึงคำโบราณ อย่าเล่นกับไฟ
อยากจะสร้างฟอร์มแต่ฟอร์มไม่ขึ้นหรืออย่างไร

อุตส่าห์ตั้งกล้อง สร้างฟอร์มแบบนี้คงต้องไปนั่งเจ็บใจ
โอ้โห พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าต้องมีความเพียรความขยันความมีปัญญา
มันถึงจะทำให้เกิดชื่อเสียงนะ แต่อย่าเอาทางลัดแบบนี้
นี่นะคะคือเดี๋ยวนี้พระมีการสร้างของขลังของศักดิ์สิทธิ์

พระพุทธโคสาจารย์ท่านสอนเอาไว้ว่า
มัวแต่หาฤทธิ์ จนพัดหลักถ้าอยู่กับหลักก็ไม่ต้องมาหน้าไหม้
ถูกไฟลวกไม่ต้องไปเรียกคนด้วยฤทธิ์ด้วยเดทประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนเขาก็แหมโลกะวัชชะกันมานะ
คือเรื่องอวดอุตลิอะไรจะเข้าขายไม่เข้าขายก็แล้วแต่เนี่ย
เขาก็เป็นห่วงหลวงพ่อท่านว่าเรื่องเครื่องแต่งกาย

เข้าใจว่าหนาวอากาศมันเย็นเนี่ย
แต่เครื่องแต่งกายของท่านเนี่ยควรจะให้สีเป็นลักษณะที่สีเหมือนจีวอนหน่อย

คือบางทีเนี่ยไปใส่แล้วมันมันดูเหมือน
คนทั่วไปนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
คือพอคลิปนี้แชร์ไปตั้งแต่ต้นนะคะ